เรายังคงนำเสนออยู่กับเรื่องของการปราบรามยาเสพติด
ยังคงขยายผลต่อไปตรวจสอบที่โกดัง
ไปพบว่ามียาไอซ์ไปซุกซ่อนในลู่วิ่งไฟฟ้า

ลู่วิ่งเขาจะส่งไปยังประเทศญี่ปุ่น
แต่ในรูวิ่งมันไม่ได้มีแค่อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เนอะ
แล้วเขาบอกว่าน่าจะทำมาแล้วหลายครั้ง
ในการส่งรูวิ่งอันนี้ออกไป

มันขยายผลมาจากวันก่อนที่ไปจับ
เนอะจากภาคเหนือลงไปยังภาคใต้
แล้วก็ขยายผลต่อมากุดังย่านประเวท

แล้วก็ไปพบลู่วิ่งเนี่ยเตรียมส่งออกไปยังญี่ปุ่นนะฮะ
ก็ไปเจอไอซ์น้ำหนักหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกกิโลกรัม
เป็นของกลางที่ตำรวจปราบรามยาเสพติด
เขานำกำลังไปตรวจกระดังเนี้ยแถวประเวทนะฮะ
แล้วก็เขาบอกว่าไอ้รังอันนี้มันบรรจุลูกวิ่งไฟฟ้า
แล้วเตรียมส่งไปยังญี่ปุ่นผ่านทางสายการบินนะฮะ
ยาเสพติดทั้งหมดซุกซ่อนในคานเหล็ก
คุณผู้ชมคานเหล็กซึ่งมันอยู่ใต้รูวิ่งอีกทีหนึ่ง
เดี๋ยวดูตำรวจเข้าไปดิโอ้โหเหมือนฉากในภาพยนตร์น่ะนะ
จริงคือมาเต็มยศเต็มอาวุธเต็มครบกันมาก
ครบเหมือนแบบกำลังจะไปถล่มกับโจรอะไรแบบนี้นะฮะ
สุดท้ายก็ไปเจออันนั้นลูกวิ่งใส่ในกล่องไม้
ก็เลยต้องใช้เครื่องมือที่เห็นภาพสักครู่เนี่ย
ต้องแบบทุบออกมาแล้วก็ไปตรวจสอบก็ไปเจอ
เอายาเสพติดออกมาได้จากลู่วิ่งไฟฟ้าหนึ่งเครื่องสามารถ
คือรูวิ่งเนี่ยหนึ่งเครื่องมันซุกยาไอได้สิบแปดถุง
แล้วก็เชื่อมเหล็กปิดหัวท้ายคือมันก็ยากอยู่ในการตรวจสอบ
ถ้าไม่รู้ก็คงไม่ทราบว่าข้างในมันมีไอซ์อยู่
ไปฟังเสียงของท่านผู้ช่วยผอบตรนะฮะ
สงสัยวัสดุนะครับซึ่งส่งไปยังญี่ปุ่นนะครับ
ลายทางญี่ปุ่นเป็นเครื่องลู่วิ่ง นะฮะซึ่งอันนี้ได้รับรายงานจากทั้งศุลกากรและปปสว่าเป็น สินค้าที่ ไม่น่าจะต้องส่งไปญี่ปุ่นนะครับ
เพราะว่าเป็นสินค้าลู่วิ่งราคาไม่แพง ค่าส่งสูง ค่าส่งสูง แล้วก็มีภาษีนำเข้าที่ญี่ปุ่นอีก
เป็นสินค้าที่ไม่น่าส่งไปและน้ำหนักก็หนักผิดปกติ นะครับ
จะสังเกตดูได้ว่ามีการแพ็คกันอย่างแข็งแรงนะครับ มีการ ห่ออย่างหนาแน่น
ถ้าเจ้าที่สงสัยจะตรวจค้นเนี่ยแทบต้องทำลายเครื่องลู่วิ่งเลยนะครับก็
ร้ายก็อาศัยช่องว่างลักษณะนี้นะฮะส่งออก
เขายังคงให้การภาคเสียบอกว่ายืนยันนะ
ไม่ได้เป็นเจ้าของยานะแล้วก็ไม่ใช่ผู้เช่าโกดังด้วย
ทั้งหมดทั้งมวลจะขอพูดในศาลเท่านั้น
เขาบอกว่าเขาทำแค่เป็นธุรกิจแต่ว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องของยาเสพติด
คุณจะต้องถูกจับกลุ่มตามหมายจับของสารอาญานะครับ

ซึ่งกล่าวหาว่าพยายามส่งยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งนะครับ
เมทแอมเฟตามีนหรือไอซ์นะครับออกนอกราชอาณาจักรเพื่อจำหน่ายโดยไม่รับอนุญาต
อันนี้อันนี้ผมผมขอปฏิเสธนะครับว่าผมไม่ได้เป็นเจ้าของสินค้านะครับ

ครับ ใส่ใจมือใส่ใจมือ อืม

คือเป็นหมายจับมาแต่เขาก็มีสิทธิ์ที่จะสู้คดี
ก็ปฏิเสธก็ให้การสู้กันต่อในชั้นศาลกันต่อไป
เชื่อไหมมูลค่ามันจะเพิ่มขึ้นเป็นสิบเท่าหรือประมาณเก้าร้อยล้านบาท